คุณผู้ชมครับก่อนจะมาติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทย
มีคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามากับเรื่องของข้อเสนอนะครับ
ในการแก้ปัญหานักเรียนนักเรียนบอกว่าน่าจะทำเป็นโรงเรียนเตรียมอาชีวะไปเลย
เหมือนเตรียมทหารคือเอามาเรียนด้วยกันก่อน
แล้วก็แยกไปตามโรงเรียนต่างที่สาขาที่ต้องการแบบนี้ดีกว่าไหม
จะได้รักกัน รักกันนะครับหรือว่าให้เอาไปปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอ
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ดีกว่าเป็นการแก้ปัญหาก็มีหลายวิธี

ใช่ค่ะ ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาดูประเด็นเรื่องของสายไฟฟ้าก็ดี
โทรคมนาคมก็ดีก่อนหน้านี้มีการพูดถึงประเด็นนี้เยอะนะคะ
บิลเกดเองเคยถ่ายภาพบ้านเราแล้วก็ไปเขียนเลยบอกว่าโอ้โหสายไฟระยงระยางดูเป็นอันตราย
เรื่องนี้ทางด้านของรัฐบาลแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาสั่งการแล้วนะคะ
ว่าต้องการที่จะให้มีการจัดระเบียบทั้งเรื่องสายไฟเรื่องของสายโทรคมนาคม
เอาลงใต้ดินให้หมดภายในระยะเวลา ห้า ปี
รวมถึงเป็นการปรับภูมิทัศน์ในกรุงเทพมหานคร รองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียนด้วย
เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ของเราในช่วงหลังๆนี้ ตึกรามบ้านช่องผุดโผล่ขึ้นมาเยอะมาก
แล้วก็ต้องสังเกตดูนะครับว่าตึกที่ขึ้นมาใหม่นั้นสถาปัตยกรรมสวยๆครับ
แล้วก็ถ้าสังเกตดูบนยอดตึกเออเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา
แต่ละตึกก็ทำแข่งขันกันลงทุนกันเยอะนะครับ
เพื่อให้กรุงเทพดูสวยงามขึ้น
มองลงมาข้างล่าง ตึกแถวแต่ก่อนนี้โทรม
ถึงแม้จะไม่ก่อสร้างใหม่แต่กอทมเขาก็ไปบังคับ
เป็นที่เก็บกระมังถ้วยโถอะไรก็ไม่รู้ดูลกลุงรังไปหมด
แต่ตอนหลังสภาพอย่างนี้เกือบจะไม่เห็นแล้วครับ
ดีขึ้นตึกแถวเก่าถ้าทำเป็นห้องแถวใหม่
มีคนไปซื้อที่ดินใหม่ก็มีตึกสวยโผล่ขึ้น
อันนี้ก็แปลว่ากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเรา
เริ่มมีภาพของความสวยงามมากขึ้น
แต่ว่าแหมมันมีอีกเรื่องหนึ่ง
จริงแล้วเนี่ยคนไทยก็มองไปก็นั่งคิดอยู่นะ
ว่า สายไฟสายโทรศัพท์สายเคเบิ้ล
ที่พาดกันอยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ย
โอ้โหทำไม ทำไมมันลกหูลกตาขนาดนั้น
พอมีบ้านเรือนอาคารสำนักงานเพิ่ม
ก็มีการเพิ่มสายโทรศัพท์เพิ่มเข้าไป
ก็เดินเกกากันอยู่อย่างนั้นนะครับ
บางแห่งนี่รกหูรกตามาก
บางแห่งโอ้โหห้อยลงมาน่ากลัวจะอันตราย
คนไทยพูดกันเองแล้วไม่เท่าไหร่หรอกครับ
มีคนสำคัญคนดังของโลก
บิลเกตมาเมืองไทย

โพสต์ออกไปให้คนได้ดูกัน
นี่ บินเกตเอาไปโพสต์
แล้วคือเขาก็ไม่ได้ตำหนิอะไรมากหรอกครับ
แต่เขามองว่าเออมันแปลกดี
บางคนเนี่ยเอารูปที่มันลกลุงรังมาก
เอาไปโพสต์แล้วก็เขียนว่า

โอ้โหเมืองไทยเราเป็นอย่างนี้เยอะมาก
ผมเอาเรื่องนี้มาบ่นให้ฟัง

มันมีสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและเป็นสิ่งดีครับ
หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าเทงบประมาณเฉียดห้าหมื่นล้าน
จัดระเบียบสายไฟในกอทมนี่
ข่าวนี้เนี่ย มาจาก คุณสมชายโรจน์รุ่งวสินกุล

เขาร่วมมือกับนายก่อกิจด่านชัยวิจิตรรองเลขากสทช.
ร่วมมือกับคุณพีรพงศ์สายเชื้อปลัดคอทม.
และพลตำรวจเอกเดชนรงสุธิชาญบัญชา
ที่ปรึกษาสบสิบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาลงนามในภายใต้ความร่วมมือทุกหน่วยงาน
จะร่วมกันนำสายไฟฟ้า สายอากาศ
และเสาสัญญาณโทรคมนาคมลงใต้ดินครับ
อันนี้ให้เป็นไปตามมติคอรมอ
ประกอบด้วยโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้า
สายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน
ที่การไฟฟ้านครหลวงกำลังดำเนินการอยู่

จะดำเนินการใน สามสิบเก้า เส้นทาง
ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรก่อน
และในวงเงิน สี่หมื่นแปดพัน ล้าน
ที่ว่าเนี่ยจะครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพชั้นใน สิบสอง กิโลเมตร
กลุ่มระบบเชื่อมโยงสายส่ง เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร
และพื้นที่ส่วนอื่น หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร
ถือว่าเป็นโครงการระยะยาวตั้งแต่ปี ห้าเก้า ไปจนถึงปี หกแปด

เนี่ย ช่องนนทรี

กาญจนาภิเษกอโศกรัชดาพระรามเก้า

ประกอบไปด้วยสีลมพญาไทผลโยธินลุมพินีสุขุมวิทและปทุมวัน
ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือในการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นี่ไงครับ ถือว่าเป็นข่าวดี
จริงอยู่ถึงแม้ว่ามันดูตอนแรกเนี่ย
พื้นที่ที่เขาจะเอาลงดินเนี่ย

เพราะว่าการที่เอาสายอะไรต่อมีอะไรลงใต้ดินเนี่ย
มันแพงกว่าเดินสายข้างบนเป็นเท่าตัว

ฉะนั้นจะค่อยไป

ในต่างจังหวัดนี่เขาก็เริ่มกันแล้ว
หมู่บ้านจัดสรรใหญ่นั้นเขาเริ่มก่อนเลย

เข้าไปสวยงามมีทิวทัศน์สวยงามมีต้นไม้

เขาลงทุน ถามแถวตาม สถานีรถไฟฟ้า

เขาก็แบบนี้เขาสร้างขึ้นมา
ไม่มีเสาไม่มีสายอากาศไม่มีเสา
โผล่ขึ้นมาลกลุงหลังลงใต้ดินหมด
ฉะนั้นแนวโน้มของกรุงเทพเนี่ยมันดีขึ้นแน่นอนเลย
จากนี้ไปถ้ามีงบประมาณจากกรุงเทพชั้นใน
ออกมากรุงเทพชั้นกลางอาจจะออกมากรุงเทพชั้นนอกค่อยๆปรับไป
แล้วก็ฝากไว้ด้วยว่า พอพอถึงกรุงเทพหมดแล้วในอนาคตอันไกลโน้น
ก็อย่าลืมว่า ปริมณฑล สมุทรปราการนนทบุรีควรจะจัดการซะด้วย
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดี
เพราะว่านายกรัฐมนตรีก็เคยพูดเรื่องนี้
พอออกมาเป็นมติคอรมอทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องร่วมกันทำงาน
ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต่อไปนี้ ทัศนียภาพของกรุงเทพดีขึ้นแง่
เข้าไปก็สวยงามแต่ทุกวันนี้มองไปก็เจอแต่สายไฟฟ้าและเกะละกะ
และบางทีมันก็อันตรายอย่างที่ว่าวันนี้ก็วันศุกร์เบาเอาเรื่องนี้มาสนทนา
มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะทำควบคู่กันไปในอนาคตกับการเอารถ เอาเสาไฟฟ้าลงดิน

ผมพูดเรื่องนี้มาหลายหน ว่าเออกรุงเทพเนี่ยมันเมืองบ้าป้าย
เข้าไปแทนที่จะเห็นความสวยงามของตึกรามบ้านช่องเห็นท้องฟ้า

กรุงเทพเป็นเมืองบ้าป้ายจริง
ไปที่ไหนที่ไหนมาทั่วโลกก็ไม่มีหรอกครับ
เขามีป้ายเหมือนกันแต่เขาป้ายเขาไม่ใหญ่โตโอรานอย่างนี้
เขามีป้ายเหมือนกันแต่เขาจัดระเบียบให้อยู่เป็นแหล่งเป็นที่
เขามีป้ายเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ให้ละเกะละกะและไม่ใหญ่เท่าบ้านเรา
บ้านเราเนี่ยที่ทำทำกันอยู่เนี่ย ไปเช็คดูดีๆเถอะผิดกฎหมายเยอะ
วันหนึ่งเนี่ยถ้าป้ายใหญ่นะล้มทับคนตายแล้วล้มทับรถบนถนน
รับรองได้ว่าเมื่อถึงวันนั้นจะต้องมีคนกุลีกูจอออกมา
ชนิดที่ว่าวัวหายล้อมคอกก็คือสั่งให้สำรวจ
ป้ายที่อยู่ริมถนนใหญ่ทั้งหลาย ตามกฎหมายเขาบอกว่าต้องเว้นได้กี่เมตรล่ะ
เมตรแต่ทุกวันนี้ไม่ถึงหรอกครับอยู่ริมถนนเลย
ถ้ามันล้มมาเมื่อไหร่ ก็ขวางถนนถ้ารถผ่านไปตรงนั้น
จังหวะนั้นมีรถวิ่งมาพอดีก็ตายหมู่ ก็ตายหมู่ ไม่รู้ทำไมเราถึงปล่อยให้
การติดตั้งป้ายนอกจากระเกละกะแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่ามีเยอะที่ผิดกฎหมายแต่ว่า ไม่มีคนมาเอาเรื่องไง
แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดว่า รออะไรขึ้นมาหน่อย แล้วไปทับ ล้มทับลงมา
ล้มทับชาวบ้านธรรมดานั้นคงไม่เท่าไหร่หรอก
แม่ถ้าล้มทับคนสำคัญสำคัญลูกคนสำคัญสำคัญด้วย
เมื่อนั้นล่ะผมรับรองได้ว่า เราจะถือโอกาสที่จะสังคายนา
ตรวจสอบป้ายทั่วประเทศไม่เฉพาะกรุงเทพหรอก
ต่างจังหวัดก็เหมือนกันริมถนนหลวงทั้งหลาย
วันนี้เอาเรื่องดีสองเรื่องมาบอกคือ
หนึ่งเรื่อง เสาไฟฟ้า สายไฟฟ้าสายโทรศัพท์สายเคเบิล
เขากำลังจะเอาลงดิน เริ่มจากเขตชั้นในก่อน
งบประมาณยังมีไม่มาก สี่หมื่นแปดพัน กว่าล้านใส่ลงไปก่อน
แต่ต่อไปนี้ก็จะจัดงบประมาณต่อเนื่องกันทุกปี
เพื่อเอาสายไฟฟ้าลงดิน แล้วกำลังจะบอกในตอนสุดท้ายนี้ว่า
อย่าลืมช่วยจัดระเบียบเรื่องป้ายด้วย
ถ้าอยากให้บ้านเมืองของเราสวยงามไม่อยากให้บ้านเมืองของเราดูแล้วอุจจาตาลกเกกะลุงลัง
สายไฟอย่างเดียวไม่พอป้ายด้วยทำควบคู่กันไป
วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เบาๆครับ